คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่นนทบุรีนะคะ
เป็นกรณีที่ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ไฟไหม้ทาวน์เฮาส์นะคะทาวน์เฮาส์สองชั้น
แล้วในนี้มีคนเสียชีวิตด้วย
แต่ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้
เขามีการโพสต์นะคะขอความช่วยเหลือ
แล้วระบุด้วยนะคะว่าคนสองคนนี้ระบุชื่อด้วยว่า
กำลังจะมาเผาบ้านเขาช่วยเขาด้วย
เนี่ยค่ะ น้าอ๋องแม่หมูเผาบ้านนะคะ

เมื่อวานนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ไฟไหม้ทาวน์เฮาส์สองชั้น
หมู่บ้านนครทองตอนที่ตำรวจไปกู้ภัยไป
ไปเจอศพของนายสังเวียนเจ้าของบ้าน
เสียชีวิตอยู่บนเตียงสภาพคือไฟไหม้เกรียมทั้งตัว
ระบุชื่อว่ามีคนมาเผาบ้านเขา
ช่วยเอารถดับเพลิงมาช่วยที่บ้านเขาด้วย
เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยเขาก็เลยไปเชิญตัวนายนายอ๋อง
กับนางหมูบุคคลที่ถูกอ้างนะคะ
ว่ามาเผาบ้านเนี่ยไปสอบปากคำนะคะ
แล้วก็มีข้อมูลว่าสองแม่ลูกนี้
มีอาชีพปล่อยเงินกู้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าขายของมือสอง
สอบปากคำทั้งสองคนก็ยอมรับว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
กู้เงินเขาจริงแต่ว่าไม่มาก
ก็ผ่อนชำระมาเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ภรรยาผู้เสียชีวิตค่ะนางสมใจบอกว่า
ขับกระบะไปร้านขายของมือสองที่วัดสวนแก้วตามปกติ
แล้วขอกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ขี่กลับมาเอาพระที่บ้าน
กลัวว่าพระจะหายเพราะลืมเอาไว้ข้างนอก
ยังบอกเลยว่าให้รีบกลับมาไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
ก็ไม่รู้นะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
ส่วนหนี้สินเนี่ยภรรยานะคะ เป็นหนี้ไม่ใช่สามีเป็นหนี้
ตัวภรรยาต่างหากที่เป็นหนี้แล้วตอนนี้ก็ยังยังหาสาเหตุไม่ได้นะคะ
โทรศัพท์สามีหาไม่เจอก็อยากจะรู้ว่า
สายสุดท้ายที่สามีคุยด้วยเนี่ยคือใครค่ะ
โอ้ รถเขาก็มาขอกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หนูหนูก็ให้กุญแจรถเขามาเสร็จแล้วเขาก็ขี่รถเขาบอกเดี๋ยวลืมค่ะว่าเดี๋ยวหายเขาวางไว้ข้างนอกทีนี้หนูก็เลยบอกว่ารีบไปแล้วรีบมานะจะได้ไม่เขาบอกรีบไปรีบมาเขา
ก็มาประมาณเก้าโมงครึ่งอะค่ะ หนูก็ไม่
ไม่ไม่คิดไม่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ถ้าหนูทะเลาะกันหนูจะไม่ว่าเลยหนูไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย
หนูว่าเป็นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ารู้จักกันก็คือยืมธรรมดา ก็ถึงกับไม่
ไม่ไม่ใช่ปัญหาในครอบครัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ยังเป็นปริศนาอยู่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
ทั้งเรื่องของไฟไหม้ด้วยนะคะแล้วก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครหรือเปล่า
เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันต่อไปตอนนี้ตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ต้องรอผลยืนยันจากแพทย์ก่อนค่ะ